ลูกเห็บตกนะคะมาดูไทม์ไลน์กันดีกว่าคุณผู้ชมจากโมเดลนี้
เวลาไหนจะเกิดฝนอย่างไรกันบ้างนะคะเราขยิบไปที่เวลาสักประมาณสิบโมงเช้าของวันนี้นะคะ
พื้นที่ที่จะเจอฝนก่อนเลยระยองจันทบุรีตราดนะคะ
และหลังจากนั้นช่วงบ่ายก็จะเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
สีเหลืองเนี่ยฝนตกปันกลางนะคะไม่ถึงกับตกหนักมาก
อาจจะมีบางพื้นที่ที่ได้รับฝนเยอะหน่อยเราขยายให้ดูนะคะ
กางพื้นที่ให้ดูชัดเลยว่าเอ๊ะจุดไหนบ้างอย่างไรบ้าง
ไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะยังมีพื้นที่แถบจังหวัดปาจีน
บุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาด้วยที่จะมีฝนถ้ายิ่งออกไปสีเหลืองหน่อยก็คือจะมีความหนักมากขึ้นด้วยนะคะ
แต่โดยรวมแล้ววันนี้ยังเบาค่ะยังเบาถือว่าเตรียมความพร้อม
ถ้าข้ามไปพรุ่งนี้ค่ะวันที่สามเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าฝนปกคลุมหนาแน่นมากขึ้นเริ่มขยับมาตอนกลางของประเทศ
แล้วก็ขึ้นไปภาคเหนือตอนล่างบางพื้นที่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
แปดโมงเช้าก็จะตกนี่คือช่วงเวลาสักประมาณบ่ายโมงนะคะ
บ่ายโมงจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่เป็นแห่งแบบนี้
กรุงเทพมหานครก็คือหนึ่งในพื้นที่ที่จะรับฝนด้วยนอกจากนั้นก็บริเวณอ่าวไทย
มีจังหวัดนครราชศรีมาแถบจังหวัดอุทัยธานี
แล้วก็ระยองที่จะได้รับฝนตกหนักนั่นเองนะคะแต่คุณผู้ชมค่ะ
ช่วงที่เปลี่ยนผ่านฤดูจากหนาวมาเป็นร้อนเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่นี่เลยค่ะ
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปโดยปริยายนะคะที่นี่คือเกาะกลางน้ำปิง
ในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชรค่ะสภาพอากาศช่วงนี้เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ
พ่อแม่พี่น้องก็เลยพาลูกหลานไปเล่นน้ำที่เกาะกลางน้ำแม่ปิง
สนุกสนานกันค่ะช่วงนี้ระดับน้ำมันลดลงอะนะคะ
ก็เลยทำให้น้ำไม่ลึกมากนักเด็กก็ลงไปเล่นน้ำคลายร้อนกันได้
ส่วนผู้ปกครองก็นั่งดูอยู่ริมหาดเขามีที่นั่งไม้ไผ่
เป็นซุ้มเล็กแบบนี้เอาไว้ให้นั่งห้อยขา
ถ่ายรูปชิวกันไปนะคะคุณผู้ชม
แต่ที่สำคัญคือต้องคอยดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะคือที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ที่นี่เรียกว่าทะเลอีสานอยู่กลางแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนม
บรรยากาศคึกคักไม่แพ้กันนะคะนักท่องเที่ยวหนีร้อน
ไปเล่นพักผ่อนเล่นน้ำที่หาดน้ำโขงเป็นจำนวนมาก
กิจกรรมก็มีทั้งขี่เจสสกีบานาน่าโบ๊ท
หรือว่ากินดื่มใต้ซุ้มอาหารริมหาดคือบริการครบวงจรเลยค่ะ
แต่ก็ต้องขอเตือนนะคะว่าถ้าใครจะไปเที่ยวในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ
ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในภาคอีสานได้เหมือนกันนะคะ
และที่สำคัญคือคุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศกับรู้ก่อนร้อนหนาวทุกวัน
ก่อนที่จะไปไหนมาไหนนะคะจะได้มีการเตรียมความพร้อมกันเอาไว้
วันนี้พรุ่งนี้เป็นวันที่ฝนมาเยือนนะคะโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ค่ะ
พร้อมรับมือให้ดีสำหรับใครที่อยู่ภาคตะวันออกภาคกลาง
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคอีสานตอนล่าง
รวมถึงภาคเหนือตอนล่างด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ
ตรวจสอบอาคารบ้านเรือนของท่านให้เรียบร้อยนะคะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
ดิฉันไปดูช่างก่อนค่ะไม่รู้จะซ่อมเสร็จหรือยัง
จะได้เป่าประกาศให้ชาวบ้านเขาได้เตรียมพร้อมกันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะมีมือดีมาขโมยของด้วยค่ะ